พาคุณผู้ชมไปดูศึกสงครามของสามแก๊ง
โอ้นี่ยิ่งใหญ่มากเลยนะเนี่ย
แล้วฉายในโรงภาพยนตร์ที่ไหนอะไรบ้าง
ไม่ใช่หนังไม่ใช่ภาพยนตร์แต่นี่คือเหตุการณ์จริง
เกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรี
ลิงยกพวกตีกันอยู่ อันตรายมากครับ
ลิงอาละวาดครับ ลิงยกพวกตีกันแล้วครับ

จะสู้สุดใจกล้าเพื่อ

จริงนมเปรี้ยวบ้างกล้วยบ้าง

แย่งทุกอย่างจริงคุณผู้ชมแล้วอย่างที่เห็นเนี่ยคนที่เขาบรรยายคลิป
แก๊งใหญ่ไม่ได้สนใจใครเลยนะ
นับวันจะเป็นอันตภัณฑ์ครองเมืองอยู่แล้วอะ

เนี่ยชาวบ้านบอกระวังให้ดี
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นโดยเฉพาะบริเวณ

และพระปรางสามยอดในเขตเทศบาลเมืองลบบุรี

นี่คุณผู้ชมคะทางชาวบ้าน
เขาได้แชร์คลิปนี้ลงในกลุ่มเพจจังหวัดรบบุรี

ฝูงลิงอะแนะนำกันก่อน

แก๊งแรกคือพระปรางสามยอด

แก๊งที่สองลิงจากเจ้าพ่อพระกาศ
ลิงแก๊งที่สามคือลิงตึกตลาดเทศบาล

ลิงสารพระการลิงพระปรางสามยอด
แต่ดูเหมือนว่ามันมีการจับมือกัน

เพราะมันถูกแก๊งลิงตลาดเนี่ยนะคะ

อย่างพวกนมเปรี้ยวเอยหวานเย็นเอย

เขาชอบเอามาให้ในจุดอาหาร
จุดให้อาหารหน้าท่ารถตู้

ใหญ่เขาอะเออก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนเป็นพื้นที่ทับซ้อน
หยามมาเหยียดกันแบบนี้ไม่ได้

ทวงคืนความเป็นเจ้าของพื้นที่

ที่เขามีการเจรจาพูดคุย

หน้าท่ารถตู้เนี่ย
ตรงนั้นมันเป็นของลิงตลาด

ไอ้พวกนี้ไอ้ลิงตลาดมันของกินดี
ทำไมมันมีแต่ตรงนี้นะทำไมคนไม่ไปให้ที่อื่นนะ

ไม่พอใจเอายังไงดี มันก็เลยจับมือกัน

ยอดกับสารพระการ ลุยเว้ย ไป

เลย นั่นไงก็เลยเกิด ไปถล่มลิงตลาด มันมีไส้ศึกไหม มีไส้ศึกไหม

พี่รู้ป่ะไอ้ลิงตลาดมันกินนมเปรี้ยวอีกแล้ว

ไอ้ลิงตลาดเนี่ยมันกินหวานเย็นอีกแล้ว

ไงเป็นปัญหาแบบนี้มายาวนานคุณผู้ชม

แล้วปัญหาของลิงสามแก๊งนี่นะบอกอย่างนี้
ทางเทศบาลลบบุรีพยายามแก้ปัญหาอยู่

แก้กันมาตลอดปัญหามันก็ติดขัดหลายเรื่อง
อย่างความเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอันนี้มันก็ทำอะไรยาก
อันนี้ต้องดูไว้เขาไม่ได้ทรมานสัตว์อะไรยังไงนะ
มันเป็นวิธีการที่ไล่ลิงเขาต้องทำอย่างนี้จริง
เยอะมาก แล้วเวลามันขยายพันธุ มันเยอะมาก
โอ้โหออกลูกออกหลานเยอะแยะ
ก็คงต้องฝากวานไปถึงทางกรมอุทยานหน่วยงานใหญ่

คือเราเข้าใจนะเมืองลิงเมืองลบบุรีมันก็เป็นเอกลักษณ์ถูกไหม
คนไปนักท่องเที่ยวไปก็อยากจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้แหละ
แต่ถ้าไปเห็นบรรยากาศอย่างนี้ไม่กล้าขับรถต่อ
ก็นั่นไงก็กลายเป็นปัญหาอีกเหมือนกันนะ

ใครที่ยังไม่เคยไปคุณจะได้เตรียมตัวเตรียมใจค่ะ
มันต้องผ่านไปแถวนี้จะได้เลี่ยงหน่อย
เพราะบางคนนะเอาจริงขับรถไปปุ๊บลิงมาบุก
แล้วมันมาทำอะไรมารื้อครับ
ทรัพย์สมบัติในรถของคุณบางเจ้าเนี่ยถูกแทะ

อีกทำร้ายรถด้วยบางทีทำร้ายข้าวของทำร้ายทรัพย์สินใช่ไหม
หรือว่านี่เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลิงอันทภาณคอเมือง

มีแต่ลิงระเบิดขวด ลิงระเบิดขวด

รอดูภาคต่อไปว่าสามแก๊งจะยังไงแล้วกันนะ เออเอา
ลิงอันดามันของเมือง ใช่ไหม
แต่ก็เล่าให้แบบว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปดูอย่างจริงจังนะครับ